ข่าวนี้น่าจะทวงกันแน่ทวงหนี้แล้วหนี้ดอกโหดมากจริงค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูคลิปเหตุการณ์ต่อไปนี้
ด้านหลังเลยค่ะลูกนายกนายกไหนนายกอบต.
มากันทั้งผัวทั้งเมียเลยนะมาที่บ้านลูกหนี้แล้วมาทวงหนี้
ถามด้วยอยากตายเหรอลองดูค่ะ

ครึ่งล้านนี่คือห้าแสนกว่า
แล้วใครเสียหายใครเสียตังค์
คุณผู้ชมตัวละครจะเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังค่ะ
คือเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาที่ผ่านมานะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ถ้าเอาง่ายคือเจ้าหนี้บุกมาที่บ้านลูกหนี้แล้วก็มาทวงเงิน
แต่ทีนี้เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมทั้งเต้ทั้งโมทั้งเบ้นใครเป็นใครยังไง
เอางี้ขอผังมาให้ดูก่อนผังความสัมพันธ์ของข่าวนี้ค่ะเนี่ย
เป็นการบุกทวงเงินเงินกู้ดอกโหดมากอะ
เอาฝั่งคนที่เป็นเจ้าหนี้ก่อนนะฝั่งขวามือทั้งสองคนนะคะ
เจ้าหนี้เนี่ยคือโมกับเต้เต้เนี่ยเป็นสามีโมเป็นภรรยา
แล้วเต้เนี่ยเป็นลูกชายนายกอบต อะทีนี้ก็บุกบ้าน
บุกบ้านของใครล่ะของอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของนุษย์กับเบ้น
นุษย์เนี่ยแหละเป็นลูกหนี้แต่เบ้นเมื่อกี้คือถ่ายคลิปอยู่
คุณผู้ชมก็จะเห็นเห็นมีการพูดชื่อเบ้นมา
แปลว่าฝั่งเจ้าหนี้มาทวงมาขู่ลูกหนี้อะอันนี้เห็นภาพคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นยอดหนี้เขาเท่าไหร่ยังไง
คุณโมน่ะหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกว่า
พอมันมีเหตุการณ์ทวงหนี้มาถึงที่บ้านแล้วตัวฝั่งผู้เสียหายที่เป็นลูกหนี้ก็คือคุณนุษย์
คุณนุษย์เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีก่อน
ใครจะไม่กลัวบ้างโดนบุกมาบ้านแบบนี้
กลัวสิว่าจะโดนทำร้ายจะได้รับอันตราย
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งตำรวจค่ะจะให้ดำเนินคดีกับคนที่ทำผิดก็คือเจ้าหนี้โมกับเต้นั่นแหละ
คุณนุษย์เล่าให้กับนักข่าวฟังแบบนี้ว่าตัวคุณนุษย์เนี่ยนะไปกู้เงินจากโม
โมเป็นลูกสะพ้ายนายกอบตก็ไปกู้เงินมายอดเนี่ยจริงเงินต้นคือ สี่แสนสี่หมื่น บาท
ทีนี้มันรวมดอกไปด้วยไงดอกเบี้ยทำไมมันโหด
รวมดอกเบี้ยไปอีกแสนหนึ่งหมื่นเป็นห้าแสนห้าหมื่นค่ะ
ทีนี้ก็เขาคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะ
ในอาทิตย์นึงเนี่ยต้องจ่ายดอกร้อยละยี่สิบถ้าเกิดคิดเป็นรายเดือนอาทิตย์ละร้อยยี่สิบใช่ไหม
รายเดือนก็คือดอกละร้อยละแปดสิบต่อเดือน คุณคิดดูสิทุกอาทิตย์นะ
คุณนุษย์จะต้องหาตังค์มาจ่ายเงินให้กับโมสี่ครั้ง
วันอาทิตย์ต้องจ่าย สี่หมื่น วันอังคารต้องจ่าย สองหมื่น วันพฤหัสต้องจ่าย สี่หมื่น
แล้ววันศุกร์ต้องจ่ายอีกหมื่นนึงแปลว่าในอาทิตย์นั้นน่ะต้องหาเงินมาจ่าย
อาทิตย์ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขีดเส้นใต้ว่านี่คือดอกเบี้ย
นี่เขาทำสัญญากู้ยืมเงินอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย

อมเวลาที่เขาจ่ายตังค์เนี่ยเขาก็จะมีสลิปเงินโอน
ว่าวันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์ไม่มีวันอาทิตย์จ่ายไปเท่านี้วันอังคารจ่ายไปเท่านี้แบบนี้
แต่ทำไมอะทำไมคุณนุษย์ต้องไปกู้ดอกโหดขนาดนี้
คุณนุษย์บอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินจริง
คุณนุษย์ขาไอ้ที่จ่ายอาทิตย์ละแสนแสนหนึ่งหมื่นสี่พันที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ย

โอ๊ยถ้าเกิดจะให้พูดตรงเลยนะแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย
จ่ายดอกเบี้ยไปเป็นล้านแต่เงินต้นสี่แสนสี่ยังไม่ลดลงเลยเหรอ
เอาฝ่ายโมที่เป็นเจ้าหนี้ก็ไม่พอใจสิ
ขับรถมาหาที่บ้านเหมือนกับจะพุ่งชนด้วยค่ะ
ทีนี้ตัวคุณนุษย์เองก็ต้องหนีมาอยู่ในรถ
แล้วสามีของคุณนุษย์ที่เป็นคนถ่ายคลิปก็คือคุณเบ้นนั่นแหละ
คือเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่าแฟนผมน่ะนุษย์โทรมา
บอกว่าตอนนี้เจ้าหนี้ก็คือฝั่งเต้กับโมมาหาที่บ้านแล้ว

พอคุณเบ้นได้ยินแบบนี้กลัวไงเป็นห่วงแฟนสาวก็เลยรีบกลับบ้าน
แต่พอมาถึงก็เป็นอย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
เพราะว่าฝั่งเต้เขาบอกว่าไงอยากตายเหรออยากตายเหรอ
ซึ่งจริงคุณเบ้นที่เป็นฝั่งลูกหนี้บอกว่าผมก็บอกเขาแล้วว่าให้คุยดี
นี่แหละค่ะคุณเบ้นเขาก็บอกเราว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้มา
ทีนี้เราฟังในฝั่งมุมของลูกหนี้อย่างเดียวเนาะ
เรายังไม่ได้ฟังในฝั่งมุมของเจ้าหนี้ก็คือฝั่งโมกับเต้
แต่ว่าคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเคยนำเสนอข่าวอ่านข่าวไปเนี่ยจะให้ดูค่ะ
เพราะว่าลูกนายกอบตที่ชื่อเต้เนี่ยเขาก็เคยออกข่าวหลายรอบ
อันนี้รอบนี้ก่อนรอบที่มีผู้หญิงกราบเท้า
อันนี้เขาไลฟ์นะเมื่อสิบสองสิงหาปีหกสามอันนั้นก็เป็นข่าวรอบหนึ่งละ
แล้วนอกจากนั้นค่ะมันมีอีก เต้เนี่ยมากับพวกแล้วไปทำร้ายสาวโรงงานที่หน้าโรงงาน
นี่กล้องวงจรปิดเนี่ยนะจับภาพเอาไว้ได้
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน สิบสอง พฤษภาปี หกสี่ ค่ะ ก็เป็นข่าวเหมือนกัน ครับ
แล้วมาเป็นข่าว อีกนะ ปีที่ แล้ว สิบพฤศจิ กา หกกับพี่รปภเขาชุลมุน สีดำนะคุณผู้ชมอ่ารถ ฟอร์ดสีด
นี่เกิดอะไรขึ้นรถคันนั้นน่ะกลุ่มในเต้กับผู้เสียหาย

ปรากฏว่าไปปาดหน้ารถฝั่งคู่กรณีที่เป็นผู้เสียหาย
นี่มีการ เอาปืนมา ขู่ด้วยแล้วก็โดน เจ้าหน้าที่ตั้งด่าน เนี่ยจับ กุมตัว บอกว่าไม่ยอมให้รถของผู้ เสียหายเนี่ ยแซง ขึ้นหน้าไป
คือจับได้สี่คนแล้วก็เจออาวุธปืนด้วยไง

หรือชื่อเล่นว่าใน เต้ อย่างที่ บอกว่า เป็นลูกชายของนายกอบ ตนะ เนี่ยค่ะ สาม รอบที่เคยออกข่าว ในเต้ลูก นายกอบตเนี้ย
แต่ว่า ตอนนี้มาเป็นข่าวอีกรอบหนึ่งที่บุกบ้านของลูกหนี้แล้วก็ไปทวงหนี้
แต่ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมเรื่องนี้เราก็ต้องรอฟังคำชี้แจงของทางฝั่งของเต้
กับโมที่เป็นเจ้าหนี้ด้วยว่าดอกมันโหดขนาดนี้จริงไหม

คือถ้าดูแล้วเนี่ยตามข้อกฎหมายดีไม่ดีจะผิดเอาทั้งสองฝ่ายเลยนะ
เออคือมีการใช้วาจาดูหมินด้วยการเปิดเผยข้อมูลการเป็นหนี้ของลูกหนี้แบบนี้
ก็มีความผิดเหมือนกันหรือว่าประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตนี้

แต่ก็ในแง่ของการเป็นลูกหนี้เนี่ยคุณผู้ชมประเมินหน่อย
ประเมินกำลังทรัพย์หน่อยว่าถ้าเราไปกู้เข้ามาอย่างเมื่อกี้เงินต้นสี่แสนสี่อะจ่ายไปเป็นล้านแล้วอะ
ใช่ไม่สุดท้ายเรื่องนี้คือเป็นหนี้ต้องใช้
แต่เจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายหรือไปข่มขู่ลูกหนี้ ถูกต้องครับ